น้ำมันปรับลงแล้วเอ๊ะราคาจะปรับลงบ้างหรือเปล่า

หมูเนื้อแดงยังคงที่อยู่ที่สองร้อยบาทต่อกิโลกรัม
ส่วนสะโพกไก่ปรับลงมานิดนึง
ตอนนี้อยู่ที่เก้าสิบบาทต่อกิโลกรัมแล้วค่ะ
เนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
แล้วก็ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ สี่จุดห้า บาทต่อฟองนะคะ

กาดขาวอยู่ที่สิบแปดบาทต่อกิโลกรัม
ผักบุ้งจีนสิบหกบาทต่อกิโลกรัม
ผักชีไทยนะคะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทต่อกิโลกรัม
แล้วก็พริกจินดาแดงห้าสิบห้าบาทต่อกิโลกรัม
อาจจะมีราคาของเนื้อไก่ที่ปรับลงมานิดหนึ่งเนาะคุณผู้ชม